และสำหรับโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ย
ก็นำไปสู่การตั้งคำถามกรณีการควบคุมอาวุธปืน
เพราะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา
คุณผู้ชมอาชญากรรมในไทยก็มีการใช้อาวุธปืนก่อเหตุมากขึ้น
เช่นเดียวกับผู้ก่อเหตุซึ่งก็จะมีทั้งพลเรือน
แล้วก็มีอดีตเจ้าหน้าที่รัฐด้วยนะคะ
แต่ประเด็นที่ให้ความสนใจเนี่ยก็อยู่ตรงนี้ค่ะกฎหมายอาวุธปืนและกฎหมายการครอบครองอาวุธปืนในไทย
เขาระบุบอกว่าจากข้อมูลปี สองพันสิบเจ็ด หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบ คนไทย หกสิบแปด ล้านคนนะคะ
ครอบครองอาวุธปืนประมาณสิบล้านสามแสนกระบอกค่ะ
ซึ่งอันนี้คือติดอันดับหนึ่งของอาเซียน แล้วก็ เป็นอันดับที่ สิบสาม ของโลกนะคะ ฮะ
สัดส่วนการครอบครองประชาชนร้อยคนต่อปืนสิบห้ากระบอกเขาเทียบออกมาเป็นแบบนี้
ร้อยคนจะมีปืน สิบห้า คนนะคะซึ่งถ้าเทียบกับประชากรของประเทศจีน
ตอนนั้นอยู่อันดับสามในการครอบครองปืนต่อจำนวนปืนในไทยเนี่ยน้อยกว่าเพียงหนึ่งในสี่เท่านั้น
เช่นเดียวกับที่มีการเปิดเผยผลสำรวจประเทศผู้เสียชีวิตจากอาวุธปืนประจำปี สองพันยี่สิบ
ประเทศไทยอยู่อันดับที่ สิบห้า มีผู้เสียชีวิต สองพันแปดร้อยสี่ คน
คิดเป็นอัตราการเสียชีวิต สามจุดเก้าหนึ่ง คนต่อประชากร หนึ่งแสน คน
อันดับหนึ่งเนี่ยยังเป็นบราซิลนะคะ ซึ่งทั่วโลกก็ทราบดีถึงอาชญากรรมความรุนแรงในประเทศ
ส่วนสหรัฐเป็น อันดับที่สองของโลกในฐานะที่คือเป็นประเทศที่ซื้อหาอาวุธปืนได้อย่างเสรีครับ